คุณผู้ชมคะหนึ่งในการแสดงมหรสพสมโภชเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเนี่ยนะคะ
มีการระดมศิลปินชั้นครูแล้วก็ดาราชื่อดังมากมายมาแสดงละครในสวนฝัน
ชุดผสานใจพักถวายองค์ราชัน
เมื่อวานนี้มีการจัดพิธีคำนับครูเพื่อความเป็นสิริมงคลณหอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ
โดยพิธีนี้มีอาจารย์ภัยทูลเข้มแข็งเป็นครูผู้ประกอบพิธีคำนับครู
และมีผู้กำกับการแสดงพ่ออีทสุประวัติปัธมสูตรศิลปินแห่งชาติ
นำกลุ่มดารานักแสดงอาทิ นกสินใจ นุ่นรมิดา พาเมล่าบาวเดน และอีกมากมายร่วมพิธีนะคะ
ซึ่งทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือการแสดงอย่างเต็มที่
ด้วยหัวใจจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และถวายพระเกียรติยศ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพัน
โดยหลังเสร็จพิธีคำนับครูพ่ออีทสุประวัติก็ได้ชักชวนนักแสดงมานั่งชมการถ่ายทอดสดพระราชพิธีอย่างพร้อมเพรียง
ก่อนที่จะเริ่มการซ้อมใหญ่กันด้วยค่ะ
การผู้จัดนี้ก็จะจัดมาปรับสมัยเป็นเรื่องราวที่ตัวละครสำคัญสองสามตัว ผ่านชีวิต
มาตั้งแต่อดีตได้เห็น งานพระราชพิธีสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นในวันพระบรมราชาภิเษกนี้มาเกือบทุกสมัย
โดยดาราเจ้าบทบาทนกสินใจหนึ่งในนักแสดงหลัก
ก็ได้ทำหน้าที่เล่าเรื่องราวร้อยเรียงบทละคร ภาพยนตร์ และเพลงจากยุครัชกาลที่ ห้า
มาถึงยุคสมัยรัชกาลปัจจุบันคือรัชกาลที่สิบ
นกสินใจบอกว่ารู้สึกดีใจอย่างยิ่งที่จะได้ถวายงานในหลวงรัชกาลที่สิบ
ทั้งจากละครในสวนฝันและในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
กับการแสดงมหาดุริยางสากลรวมใจพักด้วยค่ะ
ภูมิใจค่ะแล้วก็ ดีใจที่ครั้งนี้ก็ได้มีโอกาส ถวายงาน
แก่ในหลวงราชการที่สิบนะคะในฐานะที่เป็นนักแสดง
ในฐานะนักแสดงนกว่าเมื่อเรามีโอกาสใดก็ตามนะคะ
ไม่ว่าจะได้ทำอะไรก็แล้วแต่จะเป็น งานอาสาหรือแม้แต่จะเป็นในฐานะการแสดง
นกถือว่ามันก็เป็นเรื่องที่เป็นมงคลกับเราอยู่แล้ว
สิ่งต่างที่เราได้มีโอกาสมามาทำตรงนี้
ได้รับใช้ แผ่นดินได้รับใช้งานของในหลวงท่าน
ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่อาจจะเป็นส่วนเล็กหรืออะไรก็ตาม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งมงคลในชีวิต
ซึ่งการแสดงละครในสวนฝันชุดผสานใจพักถวายองค์ราชัน
จะจัดแสดงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม เวลา หกโมงครึ่ง
ณท้องสนามหลวงฝั่งทิศใต้
มีจำนวนที่นั่งทั้งหมด หกพัน ที่
ประชาชนผู้สนใจก็เดินทางไปจับจองพื้นที่ได้ในวันและเวลาดังกล่าวนะคะ

ก็สามารถไปจับจองที่นั่งแล้วก็ติดตามชมกันได้ค่ะ